กลับมาช่วงนี้นะคะติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่องเลย
นี่ต้องบอกว่าข่าวนี้ที่ฉันอ่านไปนะ
ก็นึกถึงสุภาษิตอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะคะ

มีแก๊งต้มตุ๋นนะคะหัวหน้าแก๊งเนี่ยแสบมาก
ปลอมเป็นพระแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นฤษีตาไฟ
เป็นพระทุดงนะเป็นฤษีตาไฟตกลงจะเป็นพระหรือเป็นฤษี
แต่บอกว่ามีวิชาอาคมนะจะสามารถเสกเงินเนี่ย
เอาเงินไปซื้อสมมุติว่าคุณมาทำกับดิฉัน

แล้วจะเสกเงินให้มีความวิเศษแล้วเอาเงินยี่สิบไปซื้อสลาก
แล้วจะถูกรางวัลแต่เงินมันไม่ใช่ยี่สิบอะสิเงินมันล้านสองค่ะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะหัวหน้าแก๊งก็คือ
นายจันทีขานพลอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะถูกจับกุมได้พร้อมกับพวกรวมห้าคน
หลังมีพฤติกรรมเป็นแก๊งต้มตุ๋นค่ะโดยนายจันทีเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊ง
ก็จะแต่งกายคือเรียนแบบพระทุดงแล้วอ้างว่าเป็นฤษีตาไฟมีวิชาอาคมต่าง
หลอกสาวหลอกผู้หญิงที่เขาก็ชอบเสี่ยงโชคนะผู้หญิงอย่างหนึ่งนะ
ชอบดูดวงชอบเสี่ยงโชคหลอกผู้หญิงคนนี้บอกว่าให้นำรกแมวพร้อมเงินสดเนี่ยมาปลุกเสก

แล้วบอกว่าเงินที่ผ่านการปลุกเสกเสร็จแล้ว

แล้วคุณก็จะถูกรางวัลจำนวนหกสิบล้านบาท

แล้วทำไมไม่เสกเงินตัวเองแล้วเอาไปซื้อล่ะคะ
ทำให้ผู้เสียหายก็หลงเชื่อไง
เอารกแมวกับเงินจำนวนหนึ่งล้านสองหมื่นบาท
เข้าไปทำพิธีในป่าบริเวณเขตอำเภอแม่วง
ก่อนที่แก๊งฤษีตาไฟจะออกอุบายซ้ำอีก
บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของพิธีกรรม
จะไม่สามารถนำรกแมวแล้วก็เงินสดกลับไปได้
หลังจากนั้นแก๊งรือสีตาไฟเนี่ยนะก็ยื่นซอง
ซองกระดาษที่มีเลขเด็ดอยู่ข้างในให้ผู้เสียหาย
แต่มีข้อแม้ด้วยนะห้ามเปิดดูก่อนสามวัน
ห้ามเปิดดูก่อนสามวันไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่แม่นอีเลข ภายในเนี่ย อ่าประมาณนั้นอ่าอ่า อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเลขเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยคือตอนที่ทำพิธีเขาก็สังหรณ์ใจแล้วนะคะ
ถูกทำร้ายได้เพราะว่าตอนนั้นเขาไปประกอบพิธีกรรมในป่าไง

หลังจากนั้นค่ะแก๊งคนร้ายพอได้เงินแล้ว
ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ส่วนตัวของผู้เสียหายเองก็รีบเดินทาง
ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ทันที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
ขอบคุณมากเลยนะที่มาบอกตำรวจแล้วก็ให้เป็นข่าว
คนอื่นจะได้ไม่โดนหลอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจใช้เวลาไม่นานค่ะสามารถจับกลุ่มได้
ทั้งหมดห้าคนแล้วก็อีกหนึ่งคนที่เหลือ
กำลังตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
พลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครสวรรค์บอกด้วยนะคะว่าเงินที่แก๊งคนร้ายหลอกมาเนี่ย
ไปแล้วอันตฐานหายไปหมดแล้วเอาไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์
สร้อยคอทองคำแหวนทองคำโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ไปเปิดบัญชีนับแสนบาทอ้างว่าทำแบบนี้เป็นครั้งแรก
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่น่าจะใช่นะครั้งแรกเหรอ
ก็เลยไม่ปักใจเชื่อนะคะหลังจากนั้นก็เลยนำตัวทั้งหมด
ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ผู้การจังหวัดนครสวรรค์ฝากเตือนด้วยนะคะบอกว่า
หากมีประชาชนที่เคยถูกหลอกหลอกลวงลักษณะดังกล่าว
ให้แจ้งความดำเนินคดีหรือประสานไปยังกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ได้ตลอดเวลา
อย่าปล่อยให้แก๊งมิจฉาชีพแบบนี้เพ่นพ่าน
ไม่งั้นเดี๋ยวสังคมจะไม่สงบไง
แล้วถ้าใครเคยถูกหลอกแบบนี้นะบอกว่าให้เอารกแมวกับเงินไปเสก
ไปแจ้งความได้นะ ดูหายากเนาะ รกแมวเอามาจากไหน